บรรยายาพัทธิวัสดีพิสุทธิ์
เป็นที่ประจักษ์ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะ
และมีพระราชศรัทธาแน่วแน่
ในพระบวรพุทธศาสนา
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงพระศาสนา
ด้วยทรงตระหนักว่าศาสนาพุทธเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนับแต่โบราณมา
หนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนี้
ทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความดี อันเป็นพื้นฐานของสังคมแห่งความสุข
ทรงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสสวดมนต์และสักการะบูชาพระพุทธรูปองค์สำคัญร่วมกันในโอกาสสำคัญต่างๆ
พระราชกรณียกิจด้านการศาสนาที่ทรงปฏิบัติล้วนเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยหลากเชื้อชาติและศาสนาร่วมกันตั้งปณิธานที่จะทำความดีสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันโดยสันติสุข